พี่เบ้นพรชิตาแล้วก็พี่มิ๊กเนี่ยเขาออกงานอีเวนต์ค่ะ
แล้วก็มาเปิดใจเรื่องราวที่แบบมันช็อกเหมือนกันนะ
ที่คุณแม่ประสบปฏิเหตุระหว่างที่ไปช้อปปิ้งที่ห้างแห่งหนึ่งแล้วค่ะ
คุณแม่ไปซื้อของในห้างใกล้บ้านค่ะ
รถเข็นเนี่ยมันไม่ล็อกกับทางเลื่อน
คือหลายบ้านเป็นนะไปเจอแบบนี้โอ้

หน้ากระแทกรถเข็นอย่างแรงค่ะ
แล้วก็เลือดไหลเต็มไปหมดคุณผู้ชม

เองนะคะเมื่อไปถึงห้างก็ตกใจเหมือนกัน
เป็นเราก็ตกใจนะไม่คิดว่าแม่จะ
โอ้โหเจ็บขนาดนี้เลยเหรอแค่มาช้อปปิ้งอะค่ะ

คุณแม่ไม่ได้เจ็บเพียงแค่ร่างกายนะคุณผู้ชม

จิตใจค่ะจากที่เคยแม่กระฉับกระเฉง
ทำอะไรด้วยตัวเองกลายเป็นทำช้าไปหมด

ไปฟังพี่มิ๊กพี่เบ้นเล่าเรื่องนี้ฟังหน่อยค่ะ

มันเขารู้สึกแย่
เขาก็จะรู้สึกว่าฉันจะเดินไปเนี่ย

ห้องน้ำเขาก็บ่นหลาน

เลยกลายเป็นร้องไห้จนปางหยุดฉีดน้ำแล้ว

ถึงขั้นเราต้องพาไปหาจิตแพทย์ปรึกษาเลยนะ โอ้โหฟังแล้วเรายังงงเลยเนาะ ตกใจ คือเข้าใจนะพอเป็นทางลาดแล้วรถเข็นที่มันมีสินค้ามีน้ำหนักมันไหลลงแล้ว
ก็ลากไปด้วยคุณแม่ก็อายุเยอะแล้วด้วย แล้วเขาไม่อยากให้โดนคนข้างหน้าเขาก็เลยถลายไปกับรถเลยอะ ค่ะอะค่ะ ส่วนเรื่องการรักษายังต้องกายภาพอีกหลายครั้งนะคะด้วยอายุ
คุณแม่ที่เยอะขึ้นค่ะ ต้องเช็คอย่างละเอียดค่ะ แล้วก็เรื่องการเยียวยาจากทางห้างนะคะ ก็ต้องรอพูด
ยรายละเอียดกับทางห้างต่อไปค่ะเพราะหลังจากที่พี่เบ้นเนี่ยโพสต์ไอจีเล่าเรื่องราว
ทั้งหมดนะคะคือก่อนอันนี้เงียบเลย เขาหายไปใช่ไหม
โพสต์ปุ๊บโทรมาหาปั๊บนะคะทั้งนี้นะคะพี่เบ้นพี่มิก
นะคะว่าในเคสของคุณแม่อยากให้เป็นเคสสุดท้ายเพราะว่าแกเล่าให้ฟังหลังไม
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาสี่ครั้งแล้วอะคือไม่เคยเกิดเป็นข่าวมาก่อนนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกห้างใส่ใจนะคะ
กับมาตรการการรักษาความปลอดภัยของลูกค้าด้วย

เราเป็นแบบประเทศไทยตอนนี้ผู้สูงวัยเยอะ

ถ้าเจอแบบนี้เราก็เป็นห่วงพ่อแม่เรานะ
คือร่างกายไม่เท่าไหร่แต่จิตใจ
ก็ต้องกลับมาเยียวยากันอีก ใช่ค่ะ